นนทนนท์คนนี้เนี่ยชนะการประกวดร้องเพลงมาใช่ไหม อ๋อใช่
หลังเนี่ยไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาด้านการฝีมือการร้องเพลง
แต่ว่าไปปรากฏตัวตามแคทวอล์กไปเดินแบบ

แล้วพอมาแบบนี้นะคะหลายคนเลยแบบ

หนุ่มนนท์จะวางไมค์ไม่ร้องเพลงแล้วหรือเปล่า

จากที่น้องนนท์จะฝากเสียงร้องแล้วก็ผลงานด้านการแสดงออกมาให้แฟนได้ชมกันแล้ว

ล่าสุดนะคะนักร้องนักแสดงหนุ่มคนนี้
ถึงเส้นทางในวงการบันเทิงต่อจากนี้ด้วยว่าตั้งใจจะทำผลงานต่าง
ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานแสดงหรือว่างานเดินแบบ

จากมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ทำงานหลากหลายพร้อมกับปฏิเสธด้วยว่า
ตอนนี้หลายคนเมาส์ไงงานชุกงานเดินบงเดินแบบ

ขอทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดก่อนจะโกอินเตอร์ดีกว่าค่ะ

จริงเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเกี่ยงไม่ค่อยปฏิเสธอยู่แล้วครับ
ถ้าถ้าถ้าถ้าเราเห็นว่าเราทำได้แล้วเราทำได้ดี

แต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันนี้เราทำดีมากกว่านี้ไม่ได้

เราเราก็เราก็จะจะปฏิเสธไป

พอเราถือว่าเราเองก็ยังอายุน้อยอยู่เหมือนกัน

แบบเหรอครับตอนนี้ก็ก็เรื่อยครับ
เรื่อยๆก็หลังจากที่จบที่เซี่ยงไฮไปล่าสุด
จริงเซี่ยงไฮก็เพิ่งจบไปเองครับก็ยัง
ก็ยังไม่ถึงไม่ถึงครึ่งปีเลยด้วยซ้ำ
เป็นอีกอาชีพที่เราที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ทำด้วยซ้ำเลยครับ
แต่ว่าหลังจากจบวันนั้นเขาก็แบบว่าเหมือนเปลยไว้อะไร
ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานอีก

ก็จะเอาดีด้านนี้เลยไหมคะแบบไปเดินแบบ
นายแบบเหรอครับเราเองก็ไม่ได้หน้าตาดีขนาดนั้นนะครับอืมเราเรา
เราเองก็รู้ตัวเราเองดีเลยครับ
เพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเป็นหนักในส่วนของเราร้องเพลง
แต่ว่าถ้ามีโอกาสเดินแบบมีโอกาสเล่นแสดงเราเราก็ทำ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องมั่นใจกับว่าเฮ้ยเราทำมันได้นะ
แบบเป็นนุ่มแล้วหน้าตาดีขึ้นนะ

ดูอวบขึ้นมีน้ำมีนวล

ใช้ได้ใช้ได้เพราะเมื่อก่อนน้องผอมเกินไป

ว่าน้องมีโรคประจำตัวน้องเคยบอกเอาไว้เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกหักง่ายอะไรอย่างนี้ต้องเพิ่มแคล

นักร้องนักแสดงที่มีความสามารถที่หลากหลาย